มันมีผลอะไรกับการเมืองไทยหรือว่าบรรยากาศในบ้านเมืองไทยไหม
สมมุติถ้าถ้าครบแล้ว ยุทธ ครบละแปดปีแล้วพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อแล้วเนี่ย

คือถ้ากรณีไม่ไปต่อใช่ไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า รัฐรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ครับ
เพื่อที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะฮะได้นายกใหม่เมื่อไหร่เนี่ยฟอร์มครม.อืม ชุดใหม่เกิดขึ้นซึ่งอาจจะมาจาก คือมันไปอยู่แล้ว ใช่ครับไปทั้งชุด รักษาการ นะครับ พอได้นายกคน คอรมอนี่ไปทั้งชุดเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่านายกพ้นไปแล้ว ก็ คือไปทั้งรักก็ที่เหลือ คือรักษาการไปอืม ครับใช่ครับ เพราะนายก เป็นคนเลือก รัฐมนตรี ครับ
ก็ไปฟอร์มคณะรัฐมนตรี ซึ่งอาจจะมีองค์ประกอบของพรรคการเมืองที่แตกต่างไปจากเดิมก็ได้ เพราะนั้นก็ล้างหมดอืม
ครมชุดใหม่ก็จะอยู่ไปจนกระทั่งถึงนะฮะไม่เกินวาระของสภาชุดนี้
ก็คือไม่เกิน ยี่สิบสี่ มีนาคมปี หกหก
แต่จะยุบสภาก่อนหน้านั้นด้วยเหตุผลอะไรหรือเปล่า
อันนั้นเราไม่ทราบอาจจะเป็นไปได้
อย่างถ้าพลเอกประยุทธ์บอกว่าต้องพบแล้วครบแล้ว
เนี่ยพลเอกประยุทธ์ยังกลับมารักษาการได้ไหม
คือในในทางทฤษฎีไม่ได้ห้ามเขาไว้
แต่ว่าโดยมารยาททางการเมืองหรือว่าโดยสิ่งซึ่ง
ผมคิดว่าท่านเองท่านควรจะดำเนินการก็คือว่า
ท่านควรจะอยู่นิ่งดีกว่ามันปลอดภัยกว่า
การที่ยังจะผมเรียกว่ายังจะมีหน้า
นะแหมพูดแรงไปหรือเปล่านะมาทำหน้าที่รักษาการอีกนะ

สู้ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นกระบวนการที่เอาละ

แล้วก็อีกไม่กี่วันแล้วครับ สิบห้า วัน ยี่สิบ วันก็แล้วแต่เนี่ย
ประธานรัฐสภาเขาก็เชิญสมาชิกรัฐสภา

ถ้าไม่ได้ก็ไปวักสองไปเอาคนนอกไป
นั่นคือทางที่หนึ่งถ้ากรณีพ้นนะครับ
แต่ถ้ากรณีไม่พ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
คำวินิจฉัยออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
หน้าตาแรกเนี่ยก็คือคำวินิจฉัยที่บอกว่าไม่ได้บอกว่าเมื่อไหร่ นะครับอืม
ซึ่งอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ
คืออาจารย์ปริญญาบอกว่าถ้าไม่พ้นต้องบอกว่าเมื่อไหร่
ศาลน่าจะไม่บอกเราเราหน่อยเหรออาจารย์
ผมยังนึกวิธีการเขียนไม่ออกว่าจะเขียนยังไงว่าไม่พ้นเฉยๆแล้วไม่มีเหตุผล
ครับคือคือเขาอาจจะให้เหตุผลแต่ว่าเขาจะไม่บอกว่าเมื่อไหร่
เพราะว่าในคำร้องของทางฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้ถาม
ถามเพียงแค่ว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคม ห้าเจ็ด หรือไม่ ครับ
ซึ่งก็คืออาจจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ซึ่งศาลอาจจะกลัวอะไรบางอย่างร่วงจากปากอะไรทำนองแบบนี้เป็นไปได้นะครับ
ก็อาจจะตอบเพียงแค่ใช่หรือไม่ใช่

ครับ ขอขออนุญาต สมมุติสมมุติถ้าเกิดไม่พ้นขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ไม่ว่าจะมีคำตอบว่าพ้นหรือไม่พ้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย

ยังได้ไปต่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมอาจารย์
ขอสั้นๆ ก็จะทำงานยากขึ้นเรื่อย ทำงานยากขึ้น
ผมว่าอย่างดีก็อยู่ถึงเอเปกอะผมว่าจะอยู่ครบวาระนี้ก็ไม่ง่ายนะ
เพราะว่าคือตอนนี้ไม่ใช่แค่พลเอกประยุทธ์นะครับ
ที่กระแสลง นะครับแต่ว่ามันก็กระทบไปถึงองค์กรต่างๆด้วย
รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วย นะครับ
คือตอนนี้ดูสิครับว่าสวจำนวนหนึ่งเนี่ย
ก็เริ่มชักขาหนีแล้ว คือที่เคยร่วมหัวจมท้าย
ก็คิดว่าไม่ควรจะไปร่วมหัวจมท้าย

ยังไงก็ไม่เกินสี่สิบห้าวัน
ยังไงก็ไม่เกินวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมปีหน้า
คือมันนับถอยหลังเข้ามาทุกอย่าง อาจารย์มองว่าถ้าอยู่ได้อยู่ต่อก็อยู่ยาก แล้วเผลอๆก็จะไม่ครบเทอมก็จะยุบสภา
พรรคพลังประชารัฐนี่เป็นตัววัดกระแสนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์ นะครับเราเห็นไหมครับว่า ครับ
เลือกตั้งซ่อมตอนหลังมาก็แพ้หมด

แต่ถ้าอยู่ต่ออยู่ยากไหมคุณเอกประยุทธ์

ว่าจังหวะใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศ

เดี๋ยวสามสิบกันยายนบ่ายสาม
เดี๋ยวก็รู้คำตอบกัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง